แม่บ้านประจันบาน

นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ

เรายังอยู่กับเชฟร็อกเชฟคนเดิมและเมนูเดิมค่ะ

อันนี้เนี่ยแค่เอาส่วนผสมที่สำคัญ

พอนี่ตอนนี้เราจะต้องมาทำต้มยำกันสักที

พวกนี้ไปก่อนทำไมพวกนี้รอเอาไว้ยังไม่ใส่คะ

เดี๋ยวมันจะสลดหมด เละเทะ ไม่อร่อยเนาะใช่มัน เละมันเละ

เวลาอันเป็นมงคลและเลิกของไก่ที่จะได้ลง อ่า

เรียนเชิญไก่ลงหม้อครับผม
อันนี้เป็นส่วนไหนของไก่คะ อันนี้เอาเอา

พิษ เราเอา เออเออเนื้อเนื้อตรงเนี้ยแล้วก็มีมีนิ่มๆตรงเนี้ยตรงอกเราไม่ชอบ เราเอานี่เนื้อเนื้อผู้ชมทางบ้านก็จะได้เรียนรู้จากตรงนี้ว่า อะไร

เราควรจะใช้ตอนไหนเราควรจะ

เชฟอันนี้คือเชฟชมเราใช่ไหม

เชฟคิดว่าพวกเราแคร์เหรอ?

ครึ่งชั่วโมงได้ไหมเชฟ ปรุงปรุงได้แล้ว
ปรุงได้แล้วใส่ ปรุงเลย อ้าว
ไม่เอาจะให้เปื่อย

ทีเดียวถ้าต้องการ ยี่สิบนาที ยี่สิบ ตอนนี้น่าจะสุกแล้วเนาะ ใช่

ไก่สุกไปที่เรียบร้อยแล้วเรามา

ถูกเพราะเราเลิศมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเวลาต้มไก่เนี่ย
เราจะให้น้ำเดือดพลาดอย่างนั้นไม่ดีนะคะ
ความหวานจากเนื้อไก่มันจะไม่ออกมาใช่ไหมคะเชฟ

ควร แล้วแต่เชฟ เชฟถามหน่อย
รสชาติเนี่ยมันต้องประมาณไหน

ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา เชฟทำไมใส่ช้อนเดียวเองอะ อ๋อค่อยๆปรุงไป น้ำตา ผมค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆปรุง

ละ อะพวงไข่ครับ อุ้ยพวงน่ารักเชียวดูดิพวงมีพวงเล็กพวงน้อยอะ เชฟอันนี้เราใส่ไปกี่พวงดีอะ กลัว โอ้โห อ่าตามชอบ ตามชอบ เปิดให้เดือดเดือดก่อน อะให้เชฟใส่ก่อน เอาละต่อไปเป็นมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วค่ะ

ตอนที่มันเป็นรสนั่นเลยอะเนาะ อืม พี่กาวเอาข้าวสวย
อันนี้บอกเลย ปิดเลย พี่กาวข้าวสวยไหม อร่อยละเรา มาค่ะ แค่นี้คุณผู้ชมก็รู้แล้วเนอะว่าใครสวยกว่ากัน

ตอนนี้เรียบร้อยอยู่หน้าเชฟแล้วอยากให้เชฟลองชิมเลยค่ะ

หน้าตาหน้าตาฝั่งของเชฟก่อนก็ได้

น้ำแกงสำคัญนะคะในการทำต้มยำ ความใส ต้องมีดูตรงไหนดู

มันอยู่ที่การต้มถ้าเราต้มแบบเดือดมากเกินไปมันจะเป็นฟองเป็นแตกเลยเยอะ
แล้วความน้ำมันจะไม่ใสไม่สวย
แล้วยังไง ให้คะแนนความสวยงามก่อน แต่เราจัดจานสวยมากเลยนะ ความสวยงาม สี่จุดแปด อันนี้น้ำใสได้ สี่จุดแปด สี่จุดแปด เชฟดูของเราก่อน ใช่ ฝั่งนี้ล่ะคะ ดูฝั่งนั้นใช่ไหมอะ ตายตาย
แกงโฮะหรือว่าคลุกคลิก อันนี้ไก่มาแวว
ไก่มาแล้วและพวงไข่ก็ชูอยู่ข้างบน

อันนี้ มันเหมือน อ่าพอละ

ผักตบชวาเกยตื้น มันมันลอยขึ้นมา ทำไมอะ อะไรลอย
ต้มยำไม่ควรจะลอย นี่ อะไรลอย อะไรไม่ลอย

นี่เกรงใจนะนี่ถือว่ามาสองสามครั้งสนิทกัน

ชิมเลยชิม ไม่เป็นไร ชิม

น้ำอะแล้วเชฟจะรู้ถึงความเปรี้ยว

ต้มยำจะให้ทำหวานนั่นก็พะโล้ไหม

ใช่ ต้องอย่างนี้ มัน
หอมเครื่องเทศสมุนไพร อ๋ออ่า

เท่าไหร่คะแนน สี่จุดแปด สี่จุดแปด

เดี๋ยวรสชาติมันจะไปบวกให้
ชิมน้ำก่อนอะ
ถ้าผมไม่ชิมเนี่ย ให้คะแนนเลยได้ไหม อือหือ อะไร

เชฟถ้าเชฟตายเชฟตายด้วยอย่างอื่นแล้ว
กลืนกระดูกก็กลืนไปละเป็นยังไง

เปรี้ยวแบบไม่ปรึกษาเพื่อนฝูงอะ

สำหรับเมนูต้มยำพวงไข่ไก่บ้านใบมะขามอ่อนในวันนี้
เชฟร็อกออกปากเลยว่าให้คะแนนแบบ

ฝั่งแม่บ้านท็อปจึงได้คะแนนน้ำต้มยำใส่แซ่บก็รับไปเต็มๆถึง
จุดหก คะแนนค่ะ ส่วนแม่บ้านอ่อมและแม่บ้าน

นเรียกว่าอร่อยแซ่บกันสุดๆเลยล่ะ
แต่ถือว่าเป็นเมนู

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดูขั้นตอนการทำนะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟร็อกมาก ๆ ที่มารังสรรค์เมนู

ไม่ต้องแล้วล่ะ
ทีมงานขอพวกยา
ยาระบายเอ้ยไม่ยานี่ยาแก้ท้องเสีย ยาฆ่าเชื้อไปก่อน
เอางี้เอางี้ ถ้าเราใจดีคือเราแบบว่าเป็นคนสวยทั้งกายและใจเนี่ยเราอาจจะให้เขามาอีก
ถูกเลยที่อภิษพูด แล้วแต่แล้วแต่เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนนะ
เหนื่อยมากเลยอะพวกไม่อร่อยพวกนั้นน่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากได้เมนูนี้ทำไม่ทันนะคะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ในแฟนเพจของเราได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าอยากจะพูดคุยหรือว่าแนะนำสูตรนะคะก็ส่งเข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนก็ต้องขอลาไปก่อน
ดูว่าจะพาคุณไปรวยรวยรวยเพิ่มขึ้น
แล้วก็รวมถึงแรงบันดาลใจนะคะกับธุรกิจที่แบบว่าอื้อหือ
มากเลยอดใจดูพรุ่งนี้นะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

แล้วเขาก็จะพัฒนาไปเป็นไข่ไก่

ไม่เคยคิดข้อนี้มาก่อน มันกำลังจะมีลูกแล้วนะนั่นน่ะ แต่ว่า ถ้า

อยู่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายอะไรนะตายอะไรนะตาย ตายอยู่ดี มันก็ตาย ตายห่าน
ตายแบบห้าวหาญ ตายแบบห้าวหาญ
เพราะมันเสียสละให้เราไง